รับซื้อเศษยางก่อเหตุฆ่ายกครัวสามศพนะฮะเป็นครอบครัวของตนเอง
แต่ว่าสิ่งที่มันน่าสังเกตคือกล้องวงจรปิด
ภาพช่วงที่เกิดเหตุมันหายไปมันมีแค่ภาพหลังเกิดเหตุ
เป็นภาพของศพทั้งสามศพซึ่งอยู่ในบ้านเท่านั้น
ก็สงสัยว่าช่วงเวลาก่อเหตุเนี่ยภาพหายไปยังไง
กับลูกแล้วก็ยิงตัวเองตายตามไปในบ้านที่กระบี่ครับ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมีหลานชายอายุสิบขวบเป็นผู้รอดชีวิต
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง
ตอนนั้นตัวหลานเนี่ยกินข้าวอยู่ที่ครัวหลังบ้าน
คนพ่อแม่ลูกเขาเนี่ยนั่งดูทีวีกันอยู่ที่หน้าทีวีที่ห้องโถงครับ
หลังจากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดนะฮะหลานวิ่งออกไปดู
เห็นนายจรูนเนี่ยยิงภรรยาเสียชีวิตไปแล้ว
แล้วกำลังจะเดินเข้าไปยิงลูกชายในห้องนอนครับ
นายจรูนตะโกนมาบอกให้หลานเนี่ยนะกลับไปกินข้าวในครัวเดี๋ยวนี้
หลานก็ตกใจนะฮะวิ่งเข้าไปในครัวเพราะว่าลุงก็มีปืนนะ
จากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นอีกหนึ่งนัดในห้องนอน
นั่นหมายความว่าลูกของเขาโดนยิงอีกหนึ่งคน
แล้วนายจรูนเนี่ยกำลังจะเอาปืนจ่อหัวตัวเอง
แล้วพอเห็นหลานเห็นเนี่ยก็ไล่หลานออกนอกบ้านไป
แล้วนายจรูนก็ยิงตัวตายตามไปเป็นศพที่๓
อันนี้เป็นคำบอกเล่าจากหลานอายุสิบขวบที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
วันนี้ญาติเนี่ยเดินทางไปรับศพนายจรูนแล้วก็ลูกชายครับไปประกอบพิธีที่วัดโพเรียงตำบลกระบี่น้อย
ขณะที่ศพของนางสาวเรนูครับญาติก็รับกลับไปที่บำเพ็ญกุศลนะฮะที่ตำบลหน้าเขาอำเภอเขาพนมนะฮะที่วัดถ้ำโกบ
ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านนะมีศักดิ์เป็นญาติของนายจรูนชื่อว่านายสมเนธบอกว่า
ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุเลยว่าทำไมจรูนถึงก่อเหตุนี้ขึ้นมา
แต่ญาติก็สงสัยเพราะว่าจรูนมีประวัติเป็นผู้ป่วยทางจิตเวท
นะรักษาตัวมานานสามสี่ปีแล้วตัวเขาเองเนี่ยนะนายสมเนธเนี่ยเป็นคนขับรถพาไปหาหมอ
แล้วก็เคยมีอาการคุ้มครั่งนิดหน่อยในช่วงแรกที่มีอาการป่วย
แต่ก็กินยาเรื่อยมาไม่เคยขาดยา
แล้วก็ไม่มีอาการคุ้มครั่งแบบอีกเลยไม่มีเลยนะครับ
แต่ช่วงก่อนเกิดเหตุสองสามวันสังเกตว่า
เอ เขามีลักษณะเหมือนคนตาขวาง ตาแข็งผิดปกติ
แต่ถามว่ามีปัญหากับเรนูไหมที่เป็นภรรยาใหม่ไหมเขาบอก
ไม่น่ามีหรอกเพราะว่าสองคนนี้เป็นคนที่รักกันมากเลย
ท่าทางเป็นคนรักกันไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน
ก็ไม่รู้สาเหตุว่าเกิดเหตุจากอะไร
สำหรับข้อสงสัยที่ตำรวจเขากำลังตั้งข้อสงสัย

ตอนที่เข้าไปในจุดเกิดเหตุมันยังทำงานอยู่

แต่ภาพขณะที่เกิดเหตุคือภาพจังหวะที่ยิงเนี่ย

ภาพที่เห็นเหลือภาพเพียงแค่ว่าทุกคนนั้นนอนเสียชีวิตอยู่ที่บ้านแล้ว ค่ะ
ก็เลยถามตำรวจไปสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเรื่องของทางเทคนิคของกล้องนะฮะ
เพราะก่อนหน้านี้กล้องมันหยุดทำงานไปนาน
แต่พอมีแรงสั่นสะเทือนจากเสียงปืนปั้งกล้องมันกลับมาทำงาน
แต่มันจับได้เพียงหลังเกิดเหตุคือภาพทุกคนเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เลยยังไม่แน่ชัดว่าภาพหายไปได้อย่างไร
ก็มีการสอบสวนหลานชายที่เห็นเหตุการณ์รวมทั้งญาติทั้งหมดเพื่อคลี่คลายปมสังหารนี้
ว่านายจรูนก่อเหตุเองหรือมีคนเข้าไปก่อเหตุในบ้านหลังนี้
เพราะว่าภาพของกล้องมันหายไปช่วงสำคัญช่วงนั้นพอดีเลยนะครับ
เดี๋ยวรอดูหลักฐานหลังจากนี้ต่อไปนะคะ อืม